สวัสดีครับ สวัสดีค่ะมาพบกันในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
อยู่กับดิฉันเขมสอนหนูขาวนะคะดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมกันต่อนะฮะ
จากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่นะครับ
คือออกจากไทยไปแล้วก็จริงแต่ว่ายังส่งผลกระทบอยู่นะฮะ
เหนืออีสานภาคกลางบางจังหวัดค่ะคือตอนนี้อ่วมอยู่หลายพื้นที่นะครับ
คนกรุงเทพเองก็แหมใจคอไม่ค่อยดี ค่ะเพราะว่ากำลังจะได้รับผลกระทบคือค่อยๆลงมาค่ะ
ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ตอนบนอย่างนี้ค่ะ
เตรียมเฝ้าระวังกันด้วย คือคนกรุงเทพเนี่ยคำถามคือเขากลัวว่า
มันจะเหมือนปีห้าสี่ไหม นะเดี๋ยวมีคำตอบให้นะครับ ค่ะ
แต่ว่าไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ณขณะนี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ชัยภูมิเมื่อเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูภาพหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจากโคราช
ไปช่วยชาวบ้านที่ติดค้างอยู่บนหลังคาบ้านในพื้นที่อำเภอบำเน็ตนรงค์นะฮะ
คือบำเน็ตนรงนี่ก็หนักนะฮะในตอนนี้นะครับคือบางหลังเนี่ยต้องใช้พวกเชือกพวกสลิงเนี่ย
ขึงกับหลังคาบ้านแล้วให้ชาวบ้านเนี่ยโหนตัวลงมาเพื่อจะลงเรือนะฮะ
นี่ฮะ หัวขึ้นมาด้วยครับหัวขึ้นมาด้วย
น้ำนี่สูงมากนะครับ
ดูฮะ โอ้โห คือแล้วมันแหม่ระยะทางมันก็ไกลอะนะ

เกี่ยวสลิงมาตรงนี้นะครับหมู่บ้านหนองผักแว่นตำบลบ้านเพชร
อำเภอบำเน็ตนรงค์ที่ชายภูมินะครับคือที่นี่เนี่ยมีบ้านเรือนอยู่หกร้อยกว่าหลังคาเรือน
ค่ะ แล้วนี่น้ำนี่มานี่ไหลเชี่ยวมาก
เห็นไหมครับทุกผู้ชมครับคือระดับน้ำเนี่ยสองเมตรกว่านะฮะ
หลังนี่คือหลังคาไปเลยนะครับขนาดสองชั้นนะ
ถ้าชั้นเดียวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่ค่ะก็ช่วยเหลือกันอย่างทุลักทุเลนะคะ
นี่คือยิ่งผู้สูงอายุก็ต้องค่อยลงกันอะใช่ค่ะ
เดินบนหลังคาเนอะบางทีเขากลัวจะร่วงลงมานะครับ
ก็ไปช่วยกันนะฮะเอาเรือท้องแบนไปรับชาวบ้านที่ติดอยู่ที่บ้านนะครับ
คือต้องช่วยออกมาก่อนนะครับเพราะว่าไม่รู้น้ำจะลดเมื่อไหร่
นะต้องออกไปอยู่ข้างนอกก่อนนะฮะนี่ฮะอันนี้คือที่จังหวัดชายภูมิค่ะ
ต่อเนื่องที่จังหวัดชายภูมิค่ะคุณผู้ชมคะเราก็รายงานข่าวมาต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า
ที่ชัยภูมิเนี่ยค่อนข้างหนักมากที่อำเภอบ้านเข้าค่ะ
เดี๋ยวให้ไปดูภาพภาพนี้นะคะเป็นคลิปมีรถจักรยานยนต์ถูกน้ำซัด
ทีนี้ทั้งคนทั้งรถโอ้โหจมลงไปนะคะ
แต่ว่าพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์แล้วก็พยายามไปช่วย
แต่การช่วยเหลือก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะเดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ
มีมอไซค์ตกครับมอไซค์ตกครับ ไปแล้วไปแล้ว
อันตรายแล้วครับอันตรายแล้ว อันตรายแล้วเร็วเร็วเร็ว
ช่วยช่วยช่วยช่วยเดี๋ยวผมไปละ ช่วยช่วยเร็วเร็วเร็ว
มอไซค์ตกมอไซค์ตก เร็วเร็วเร็ว
ปล่อยรถเลยปล่อยรถเลย ปล่อยเลยปล่อยเลย
ช่วยคนโอ้ย ถอดหมวกกันน็อกก่อน ปล่อยรถเลย
เอาครับช่วยถนนหางเลียงป่าไม้แดง

ถอดหมวก ลองไปน้ำน้ำก่อนลองไปน้ำน้ำก่อน
ถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวกออก
โหคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าการให้ความช่วยเหลือก็ไม่ได้ง่าย
เพราะว่ากระแสน้ำมาเร็วและมาแรงมาก
แล้วที่เห็นอยู่ไกลในวงกลมสีแดงคือถูกซัดไป
ทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งคน
คนที่จะไปช่วยก็ต้องพยายามตะโกนบอกว่า
ทิ้งรถไปก่อนทิ้งรถไปก่อน ถอดหมวกกันน็อกออกก่อน ครับ
ล่องไปตามน้ำเรื่อยก่อน
อย่าเพิ่งไปสวนกระแสน้ำเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดแรงแล้วก็จมไป

ถนนหนองเรียงบ้านไม้แดงนะคะอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิค่ะ
ก็กว่าจะช่วยกันได้นะคะก็ต้องว่ายน้ำออกไป
แล้วก็เกาะกันที่ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่ง
ชาวบ้านก็ลุ้นระทึกกันเลยที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
สุดท้ายช่วยได้นะคะช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย
รถจักรยานยนต์คือปล่อยไปเลยค่ะต้องปล่อยไปก่อน
เอาชีวิตปลอดภัยก่อนนะคะรถก็เนี่ยไหลไปเลยตามน้ำอะ
คนก็ไปเกาะอยู่ที่ต้นไม้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยช่วยกันเข้ามา

คือต้องรอจังหวะไปตามน้ำเจอต้นไม้แล้วก็ต้องเกาะไว้ก่อนอะใช่ค่ะ
ก็มีที่บึงสามพันธุ์ที่วิเชียนบุรีเพชรบูร
ภูริฮิรัญพฤกษ์เป็นดาราพิธีกรชื่อดัง
บันทึกภาพเอาไว้ตอนนั้นเนี่ยออกคลิปขี่จักรยานยนต์
กับเพื่อนเพื่อนพอดีระหว่างทางแถวบึงสามพันเนี่ย
ไปเจอน้ำป่านะฮะน้ำป่านี่มาหนักมากนะครับ

นี่ฮะคือไปต่อไม่ไหวจริงครับ
ต้องไปช่วยกันดึงจักรยานยนต์มาเนี่ยฮะ
ถนนตรงนี้พอดีนะครับมาช่วยกันจับช่วยกันเข็นรถนะ
กว่าจะผ่านพ้นจุดนี้มาได้ คุณภูริบอกว่าเมื่อวานพวกเราฝ่าน้ำป่าที่วิเชียรบุรี
บึงสามพันมาเกือบจม
ตื่นเต้นมากมากนี่ฮะโอ้โหนี่เห็นไหม
จังหวะมานี่มันแรงจริง

นี่นะคะ ค่ะคุณผู้ชมครับ ที่เพชรบูรณ์ครับ
เพื่อให้เห็นภาพของความเดือดร้อนและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่
ค่อยไล่เรียงดูกันเลยไปที่ลบบุรี

กู้ภัยพยายามจะช่วยคนที่ถูกน้ำซัดนะคะ

ช่วยกันมาอย่างบุดหวิดและทุลักทุเลจริง

มอเตอร์ไซค์นะครับขับฝ่าน้ำไปล่วงน้ำไปแล้วนะครับ

นี่ค่ะ

คำแนะนำของกู้ภัยและพลเมืองดีที่จะไปช่วยคนที่ถูกน้ำซัด
เนี่ยจะเหมือนกันเลยสองคลิปที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่เล่าไปก็คือ
เขาจะบอกให้ลอยไปตามน้ำก่อนสักพักหนึ่ง

แล้วเหตุการณ์มันจะคล้ายกันในลักษณะที่ว่าขี่รถจักรยานยนต์
แล้วมาเจอกับกระแสน้ำที่มันเชี่ยวมาเร็วมาแรง

กรณีนี้เขาก็ปล่อยรถจักรยานยนต์ไปเลยนะคะ

คือคลิปนี้จะเห็นว่าขวามือจะมีพุ่มไม้ต้นไม้อยู่

เจ้าหน้าที่พยายามบอกว่าให้ลอยไปแล้วไปเกาะต้นไม้ตรงนู้น
คือเจ้าหน้าที่จะแนะนำเหมือนกันในทุกคลิป
คุณผู้ชมสังเกตก็คือจะให้ลอยไปกับน้ำก่อนสักพักหนึ่ง
แล้วเจอต้นไม้แล้วเกาะเอาไว้
อย่าเพิ่งไปฝืนเดี๋ยวจะหมดแรง
กู้ภัยสว่างอริโยธรรมสถานบ้านหมี่ค่ะ
ก็พยายามจะช่วยผู้ชายคนนี้นะคะ
คือผู้ชายคนนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์
ฝ่าสายน้ำผ่านเส้นทางบ้านหมี่โคกสำโรง
แล้วน้ำซัดทั้งคนทั้งรถตกลงไปในน้ำ
แต่ยังเคราะห์ดีที่เขาลอยคออยู่ในน้ำได้นะคะ

คือเหนื่อยล้ามากคือน้ำมันเชี่ยวอะค่ะ
นี่คือเส้นทางบ้านหมี่โคกสำโรงระหว่างบ้านแคสูงดงพลับ
นายเมธีเลี้ยงถนอมอายุสามสิบเก้าคือคนที่ลอยคออยู่ในน้ำอะนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะตะโกนบอกว่าให้ลอยไปเกาะต้นไม้ก่อน
และเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะช่วย

นายเมธีที่ลอยอยู่กลางน้ำพิการหูไม่ได้ยินเสียง

ไม่ได้ยินเสียงคุณผู้ชมคะ
คือเจ้าหน้าที่ตะโกนบอกวิธีการปฏิบัติว่าลอยไปก่อนไปเกาะต้นไม้ก่อน
เขาไม่ได้ยินเขาก็ทำตัวไม่ถูก
ก็เลยพยายามจะไหว้สวนกระแสน้ำค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยด้วยวิธีการเอาเชือกมัดต่อต่อกัน
โยนไปให้คว้าเชือก
นายเมธีคว้าเชือกได้เจ้าที่ก็ลากเนี่ยเอาตัวขึ้นฝั่งมาได้อย่างปลอดภัย
เช่นเดียวกันรถจักรยานยนต์ปล่อยไปเลยค่ะ
หายไปกับกระแสน้ำค่ะ
คือถึงว่าเขาถึงลอยคลออยู่ตรงนั้นแล้วไม่ปล่อยตัวไปไปเกาะต้นไม้
แต่เขาไม่ได้ยินเสียงในการตะโกนค่ะ

ท่านผู้ชมครับกู้ภัยสว่างอริโยธรรมสถานบ้านหมี่
วันนี้นั่งเรือไปในพื้นที่หมู่บ้าน
ในพื้นที่หมู่สองตำบลบางกะพีอำเภอบ้านหมี่
ตรงนี้ฮะต้องไปช่วยนะครับ
นี่คือคุณลุงชัยพรนะฮะอายุห้าสิบหกปี
ขาข้างขวาเนี่ยพิการขาขาด

คือตอนมาถึงเนี่ยกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ย

มืดแบบมืดตึ๊บอะนะมืดแบบมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
คือเจ้าหน้าที่มาถึงนี่ลุงนี่โอ้โห ร้องไห้เลยนะฮะ
แต่ว่าข้าวของในบ้านลุงบอกไปหมดแล้วยา
รักษาโรคอะไรพวกนี้ยาที่ต้องกินเป็นประจำไปหมดแล้ว

ก็ช่วยกันนะฮะแล้วก็นำตัวออกไปข้างนอกได้อย่างปลอดภัย

ดูนะฮะโอ้โหน้ำท่วมช่วงนี้
ไม่เจอกับตัวเนี่ยไม่รู้นะฮะมันลำบากจริงครับท่านผู้ชมครับ
จากนั้นครับนำเรือท้องแบนไปช่วยเหลือสองสามีภรรยา
อีกจุดนึงนี่หลังนี้คือสุนัขเข้าไปด้วย
นี่ฮะส่วนหลังนี้เนี่ยติดอยู่กระท่อมกลางทุ่งนา
ในพื้นที่หมู่สามที่ตำบลดงพลับ
คือสามีภรรยาคู่นี้บอกนอนเฝ้านาข้าวอยู่

สุดท้ายน้ำมันมาเยอะเหลือเกินน้ำแรงด้วยออกไปไม่ทัน
นี่ฮะก็แจ้งกันแล้วก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างปลอดภัยแล้วนะครับ

ไปตามกระแสน้ำแล้วนะฮะล่าสุดเนี่ย

ค่ะส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะก็ไปช่วยเหลือ
ผู้หญิงสูงวัยนะคะอายุเจ็ดสิบเพิ่งผ่าตัดเสร็จ
แล้วก็ยังต้องพักฟื้นอยู่ในบ้านแต่บ้านน้ำท่วมที่ชัยภูมิอะค่ะ
กู้ภัยเมตตาธรรมเขาก็ไปจ้างนั่งเรือไปช่วยอะนะคะ
นี่คือบ้านกุฎละลมตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองชัยภูมิ
ผู้หญิงอายุเจ็ดสิบคนนี้นะคะก็ป่วยอะค่ะเพิ่งผ่าตัดที่หน้าท้อง

แต่คุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะคะนอนอยู่บนโซฟาในบ้าน
แต่น้ำมันท่วมอะค่ะแล้วน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น

นี่นะคะกู้ภัยก็เลยไปช่วยแบบนี้

แล้วก็พาคุณยายไปที่ศูนย์ช่วยเหลือชั่วคราว
ตำบลหนองนาแซงนะคะช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย
แต่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะคือน้ำเชี่ยวมากจริงอะค่ะ

ท่านผู้ชมครับ ที่เพชรชบูรณ์เนี่ยนี่ฮะ
ชาวบ้านบอกทั้งงงทั้งหลอน
อืมนี่เป็นโรงศพนะฮะ
มีผ้าคลุมสีแดงด้วยลักษณะเป็นโรงเย็น
คือถูกน้ำพัดมาอยู่ตรงกลางทุ่งนาเหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีแรกเนี่ยทางวัดเขาตามหาอยู่ค่ะนะ
นี่ฮะโรงของเป็นโรงเย็นนะครับ
วัดบ้านดงตะเคียนถูกน้ำพัดมานะครับมากับน้ำป่า
ไปอยู่กลางทุ่งนาของชาวบ้านนะฮะนี่ฮะชาวบ้านที่เขาไปเจอเนี่ยบอกว่าเนี่ยประสานเรียบร้อยแล้ว
ให้เจ้าหน้าที่เข้ามารับไปแล้วนะครับผู้โพสต์คือนายอำนาจเผือกโคกสูง
เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ของหน่วยพิทักษ์ป่าชั่วคราวดงตะเคียนนะครับบอกว่า
โรงเย็นอันนี้เนี่ยมันมาช่วงเย็นยี่สิบห้ากันยาน้ำป่าไหลหลากท่วมหมู่บ้านดงตะเคียนที่เพชรชบูรณ์
วัดดงตะเคียนก็โดนด้วย ตอนนั้นน้ำมาแรงมากเชี่ยวมากมันพัดเอาลงศพจากวัดเนี่ยมาด้วยนะฮะ
แต่โชคดีนะครับเป็นโลงที่ทางวัดเขาเก็บเอาไว้ในสารา ไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีศพนะฮะ ไม่ได้ใช้งานอยู่ในตอนนั้น
ชาวบ้านไปเจออยู่ที่กลางทุ่งนาผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกเอาฝากดูไว้หน่อยนะ
เดี๋ยวให้ทางวัดเนี่ยเขามารับกลับไป เนี่ยทางวัดเขาทราบข่าวแล้วก็เกณฑ์ชาวบ้านมาช่วยกันยกโรงเย็นขึ้นรถอีแต๊ก
เอากลับไปคืนวัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ค่ะ
นี่ครับโรงเย็นที่ได้ไปพบวันที่ผมลงโพสต์นะครับ
ก็พอดีน้ำป่าไหลแรง พัดพาลุงนี้ไปประมาณสัก สามสี่กิโลได้ครับ
ก็พอดีตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นมีชาวบ้านมาบอกว่าพบเจออยู่กลางทุ่งนา
ผมก็ได้ขี่รถมอไซค์ไปดู ก็เจอวางอยู่ตรงกลางทุ่งนา
ก็ได้ประสานงานกับผู้นำหมู่บ้านให้ไปรับเอามาไว้ที่วัดเหมือนเดิมครับ
ชาวบ้านที่เห็นโลงโลงนี้เป็นคนแรกบอกว่าตอนนั้นน้ำท่วมเขาก็หนีน้ำขึ้นไปอยู่บนชั้นสองของบ้านกันนะฮะ ค่ะ
น้ำมันมาแรงก็เห็นโลงเนี่ย ลอยตะแคงมากับสายน้ำมีผ้าคลุมสีแดงคลุมอยู่ด้วย
คือพอน้ำลดเนี่ยตอนนั้นคุณลุงแกบอกแกเห็นโลงสีขาวอีกโลงหนึ่งด้วยนะ ลอยตามตามกันมานะ
ทีนี้พออีกวันหนึ่งเนี่ยก็มาเจอเนี่ยฮะอยู่ตรงทุ่งนาแต่เขาไม่กล้าไปเปิดดูกัน
ไม่กล้าไปเปิดดูไม่รู้ว่าแหมมีใครอยู่หรือเปล่านะฮะ
สุดท้ายก็เลยแจ้งทางวัดนะครับก็ทำให้ทราบว่าเป็นโรงที่เขาเก็บอยู่ในที่วัดยังไม่ได้ใช้งาน

ไม่กล้าเปิดที่แรกเขามาอยู่ใกล้ๆนะ

ม แล้วก็พากันมาดูกัน
ตอนที่มาเจอมันมีเสียงอะไรก็แก๊กไหมครับ?

กลัวนะ
แล้วรู้ไหมครับว่ามันลอยมาจากทางไหนนะ
เห็นอยู่ตอนเย็นนะเห็นอยู่ตอนเย็นใกล้จะค่ำเห็น

ทางวัดบอกว่าความจริงแล้วเก็บในสารานะล็อกกุญแจอย่างดีนะ

ขนาดพัดจนแบบประตงประตูล็อกกุญแจเนี่ยเปิดออกโลงเนี่ยลอยไปหมดเลยนะฮะ
ตอนนี้เจอหนึ่งโลงนะครับเป็นโรงเย็นที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่มีผ้าคลุมสีแดงคลุมอยู่